ส่วนที่เรานอนมันจะมีไฟเป็นโป๊ะกลมอยู่ตรงกลาง

ก่อนที่เราจะนอนก็แบบเอาไอ้ผ้าเนี่ยมาห่อห่อตัวห่มห่ม
ทำไมมันหนาวจังวะนอนนอนไม่สบาย
ก็สักพักหนึ่งปุ๊บเหมือนเรามองที่ไฟตรงนี้
มันเห็นเป็นหน้าแบบเด็กชัดมาก
เมื่อคืนผมฝันพี่
ในฝันคือผมเห็นตัวผมเนี่ยนอนอยู่บนโซฟาอย่างนี้แหละ
แล้วก็มองไปทางพี่กวางที่พี่กวางนอนอยู่บนเตียงคนป่วย
เห็นเป็นเด็กนั่งอยู่สองคนนั่งอยู่บนเตียงพี่กวาง
แล้วก็เล่นอะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่าเบาพี่กวางนอนอยู่
เด็กทั้งสองคนนั้นก็หันหน้ามามองเขาแบบหันหน้าแบบ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
จากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเรา
จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราและสถานีผีดุครับ
ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนสั่นประสาท

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ

เทปวันนี้ที่เราจะได้รับชมกันในสถานีผีดุของเรา
ถือได้ว่าเป็นเทปที่พิเศษมาก
โดยปกติแล้วแขกรับเชิญจะมาพูดคุยกับผมเนี่ย
จะมาแค่คนเดียวแล้วก็นั่งคุยกันแบบตัวต่อตัว
แต่ครั้งนี้แขกรับเชิญของผมนั้นเขามากันเป็นวงครับ
วงนี้มีสี่คนด้วยกัน
เราก็เลยให้ทีมในวันนี้ชื่อว่าทีมชาวร็อกเจอผีครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษที่ผมบอกว่าสุดพิเศษ
เพราะวันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียว
โดยปกติแล้วนะครับแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเราก็หนึ่งคน

แต่ครั้งนี้เขามากันถึงสี่คนด้วยกันมากันเป็นวงครับ

สวัสดี สวัสดีพี่กวางสวัสดีพี่เก่งสวัสดีพี่โอ่งแล้วก็สวัสดีพี่หนิดครับผม

คือต้องบอกว่าปกติแล้วผมจะนั่งคุยกันแค่ตัวต่อตัว
แต่วันนี้ผมเหมือนโดนรุมยังไงก็ไม่รู้
รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็แต่ละคนนี่
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตารุ่นใหญ่รันในวงการอยู่แล้ว
วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
ก่อนอื่นที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของงานอะไรต่าง
เรามาว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของผีเรื่องของสางกันก่อน

ผมขออนุญาตถามทีละคนเริ่มที่พี่กวางก่อน

ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับผีผมมีให้ร้อยเปอร์เซ็น

ถ้าสักประมาณสิบปีก่อนหน้านี้

ไม่กล้าอยู่คนเดียวไม่นอนไม่ปิดไฟ

แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นมาก็เบาลง
เบาลงเบาลงเพราะเราไม่เคยเจอแบบเป็นตัวเป็นตน

ก็เลยความกลัวมันก็เลยเริ่มลดน้อยลงน้อยลง

พี่เก่งครับคำถามเดียวกัน

ยินมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับพวกโรงแรมก็จะมีความแบบฝังใจนิด
ไม่ได้ ถูกไหมภาพเขาเลือกไว้ให้แล้วถูกไหมฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ ใช่ เจ็ดสิบได้ ได้อยู่

ผมนี่จริงต้องบอกว่า เป็นตัวช่วยของเพื่อนๆสองคนเวลาที่ไปคอนเสิร์ต
อย่างพี่เก่งหรือพี่กวางเนี่ยเวลาคอนเสิร์ตบางทีเขากลัว
ก็จะต้องมานอนอยู่กับผมอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งโดยส่วนตัว ผม ใช่ใช่ ก็แบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยโอ๋ จะโอ๋อยู่ โอ้ เลย

จริงน่ากลัวกว่าเดิมอีกเพราะมันไม่กลัวไง
ผมคิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับผม

ก็ถือว่าเผื่อไว้สักครึ่งหนึ่ง

ความหวังของวงฮะ
ดูจากทรงอะไรเนี่ยเขาไม่น่าจะกลัวผีสักเท่าไหร่
พี่นิดครับกี่เปอร์เซ็นต์พี่?
ของผมตอนตอนเด็กๆนี่ไม่ไม่เชื่อครับไม่กลัวไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย
แต่พอโตมาแปดสิบครับ
เฮ้ยแปดสิบว่าโลกนี้มีผีแล้วก็กลัวผีเหรอพี่
เพราะเจอกับตัวเองแล้วผมผมว่าน่า น่าจะแปดสิบ
เริ่มเชื่อแล้วตอนเด็กไม่เชื่อครับ

ทุกวันนี้มันลดหลั่นลง
แต่อันนี้เปลี่ยนเลยสมัยตอนเด็กไม่กลัว

หนักครับ หนักจริง
นั่นคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในความเชื่อความกลัวของแต่ละคน
ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะมาพูดคุยกัน
ผมขออนุญาตเริ่มที่พี่กวางก่อน
เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังวันนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรพี่ ขอตั้งชื่อว่าจักรวาลของกุมารทองแล้วกันครับผม จำคำว่าจักรจักรวาลมันใหญ่มากนะพี่
มันมีหลายเรื่องยุบยิบย่อยๆอยู่ในนั้นหลายๆเรื่องเป็นเป็นฝีมือของ พรรคพวกกุมารที่บ้านเนี่ยแหละครับ หมายถึงว่าตัวเฮ้ยพี่กวางเลี้ยงกุมารเหรอ ฮะอ๋อคุณแม่เลี้ยง กุมารกวางไม่ได้เลี้ยงเองครับคุณแม่ครับ ใช่ครับ คุณแม่

พอเขาเริ่มรู้สึกเหมือนคงแบบชิน

เลี้ยงเก้าเรียกว่าเป็นตนใช่ไหมพี่สัพพนาม
เลี้ยงกุมารเก้าตนที่บ้านเล่าให้ฟังหน่อยพี่จักรวาลกุมารทอง
คือเริ่มอย่างนี้ครับตอนอยู่บ้านบ้านเก่านะครับบ้านเก่า
คือเพิ่งเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็มีประมาณเหมือนซินแสอะไรเงี้ยครับเขาจะ
มาเยี่ยมบ้านมาดูบ้านทักนู่นทักนี่อะไรเงี้ย

ยังแบบเด็กมัธยมอะไรแถวนั้นนะครับก็
ก็สินแสทักคุณแม่บอกว่า
บ้านเธอมีเด็กวิ่งอยู่ห้าหกคนนะ

บ้านเธอมีเด็กวิ่งอยู่ในบ้านห้าหกคนนะ

ในบ้านก็มีแค่กวางกับน้องสาวอีกคนนึง
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะที่ห้องพระ

คุณแม่เขาก็ขึ้นไปจำจำที่สินแสพูดมา

แล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่องค์เล็กมีอะไรเต็มไปหมด
แล้วก็จะมีเป็นขันครับ

ขันจะเป็นพระองค์เล็กเหมือนพระห้อยคอครับ
เล็กๆเล็กเต็มไปหมดเต็มถังหมดเลย

ปรากฏว่าเจอตุ๊กตาเด็กอยู่ในนั้นหกตัวครับ

ตัวประมาณค่ากันแถวอย่างนี้ครับนะครับ
ก็เจอหกตัวด้วยกันในนั้น
ก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่ามันบ้านเรามีคน

ก็หลังจากวันนั้นคุณแม่เขาก็เลยเริ่ม

ก็คือให้น้ำแดงให้ของเล่นอะไรอย่างนี้
เพราะเขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าวิธีการเลี้ยงกุมงกุมารคืออะไร

ตุ๊กตาทั้งหกตัวนี้เข้ามาอยู่ในบ้านโดยที่

จากญาติผู้ใหญ่อีกสัก คนนึงแหละครับ

มีตุ๊กตานี้เหมือนเขาก็ไม่ได้ตั้งคน

เพราะในนั้นมันมีพระองค์เล็กเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ให้น้ำแดงให้ของเล่นเขา

เราเอาไปทิ้งที่อื่นก็ไม่ได้แล้ว

ก็คุณแม่เขาก็เลยเลี้ยงไปครับ
คราวนี้มันเริ่มมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้เท่าที่ฟังคุณแม่เล่ามานะครับ

มาอยู่กับเราแล้วก็ดูแลบ้านดีนะ

ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยมีการทำตกแต่งต่อต่อเติมบ้านมากขึ้นใช่ไหม
ก็มีช่างเดินเข้าเดินออกในบ้านอะไรอย่างนี้

พระเป็นองค์เนี่ยครับพระหาย

ทำไมไม่ดูแลบ้านไปโวยกับกุมาร

คนในบ้านไม่มีใครเอาอยู่แล้วพระใช่ไหม

ขึ้นไปโวยกุมารเลยบอกทำไมไม่ดูแลบ้าน

แบบทำไมไม่ทำแบบตามที่ตกลงไว้ว่า
ให้เราอุตส่าห์เลี้ยงแล้วก็ดูแลบ้านสิ

ตอนหลังก็เขาก็ไปคุยกับผู้รับเหมาอะไรอย่างนี้ครับ
รับเหมาก็ไปเค้นจนเจอแหละว่า
มีมือบอลหยิบไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้าย
แต่เขาไม่ได้พูดนะครับว่าเขาโดนหลอก

แล้วก็ไปขอบคุณขอบคุณน้องกุมาร
คราวนี้แม่ก็เลยเริ่ม เชื่อเลย ชัดแล้วนะ
คราวนี้เริ่มเริ่มแบบให้ของของเล่นเพียบเลยครับ

คราวนี้ เริ่มเขาคงเริ่มแบบสนิทกับคุณแม่ ครับ
เริ่มรู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าของบ้าน
เริ่มรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว

ก็ออกมาบ้านวันแรกเจอเลย

ก็จริงๆนัดครั้งแรกเลยที่ไปที่บ้านกวางก็คือ
บ้านกวางจะเป็นแบบเหมือนเป็นบันไดซ้อนๆกันขึ้นไป

ขึ้นไปคือจากข้างล่างมองข้างบนเห็น
ใช่ครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าข้างบนเป็นห้องพระหรืออะไร

ก็มองขึ้นไปว่ามีใครอยู่เหมือนคล้ายมองขึ้นไปอย่างนี้ครับ

ไป ฟึบพูดแล้วยังยัง

ผมก็ แวบนั้นไม่ได้นึกว่าเป็นผีอะไร

ก็เดินก็ไปหากวางแล้วก็บอกกวาง

แล้วอาการคล้ายพี่โอ่งอะ

เมื่อกี้ที่วางบอกบ้านวางเป็นบันไดวนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือห้องกวางจะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ

ต้องเดินลงมาเข้าข้างล่างประมาณลงมาชั้นหนึ่งเข้าห้องน้ำ

มันบอกว่ามันเห็นกวางเนี่ยอีกคนนึง

แต่เห็นกวางอีกคนนึงอยู่ข้างล่าง
แล้วคนนี้ก็วิ่งวึบลงมาอย่างนี้
วิ่งหายตัววับแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้
คือมีคนเห็นท่านี้ประมาณสองหรือสามคน

ทั้งทั้งช่วงดึกตีสองตีสามก็เคยเจอ
ช่วงหัวค่ำก็เคยเจอกันอะไรอย่างนี้
เหมือนเขาทำทำตัวเขาให้เป็นพี่กวาง

ทุกคนพูดเป็นพูดเสียงเดียวกันเลยว่าเห็นเหมือนหน้ากวาง
เห็นไหมนะหรือว่าหน้าคล้ายๆก็
แต่พูดเขาพูดเล่าให้เวลาเล่าให้กวางฟัง
บอกเห็นหน้ามึงนั่นแหละหน้าแบบหน้าเดียวกันเลย

อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดที่เป็นบันไดเนี่ยครับ

แล้วไอ้บันไดวนที่กวางบอกเนี่ยครับ
พอชั้นล่างสุดจะมีโซฟาตั้งอยู่

มองขึ้นไปก็คือจะเห็นทะลุสุดชั้นบนเลย ครับ อ่าครับ

คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งดูนั่งดูทีวีที่โซฟาที่กวางบอกเนี่ย

วางกับน้องสาวเนี่ยอยู่ชั้นบนในห้องกวาง
นั่งเล่นกงเล่นเกมกันปิดห้องเรียบร้อยนะครับ
ก็อยู่กวางเล่นเกมอยู่
ก็มีเสียงเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อก

เราก็งงเลยว่า เออก็นั่งเล่นเกมอยู่กับน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ย อะไร

แล้วกวางกับน้องก็งงไม่ได้ตอบอะไร
แม่เขาก็ ทำหน้าช็อกๆนิดนึงแล้วก็ อืม
เหมือนแม่เขารู้ว่าไม่ใช่ลูกแล้ว

แล้วน้องกวางก็อะไรวะอึ้ง
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะ

หน้าห้องกวางอะก็คือห้องพระที่กุมารอยู่นั่นแหละหน้า

แล้วก็พอวันรุ่งขึ้น
กวางก็สงสัยดิว่าสรุปเมื่อคืนมันคืออะไร

เพราะเราคิดเล็กอยู่ว่ามันต้องมีอะไรแปลกอะไรอย่างนี้
ก็เลยถามแม่บอกมีอะไรแม่เมื่อวาน
แม่บอกว่าตอนที่แม่กับพ่อนั่งอยู่ข้างล่าง

แล้วทั้งคู่ก็ตอบกลับขึ้นไปมีอะไรลูก

พ่อก็เลยบอกว่าขึ้นไปดูซิข้างบนมีอะไร

ก็เลยเป็นเหตุที่เปิดประตูมา

ก็อันนี้คือได้ยินชัดเจน

คุณพ่อพ่อก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินจริง

ครับแม่จ๋าดังอย่างนี้เลยครับก็
จนกระทั่งนะครับเรื่องเหตุเกิด

แกล้งแบบไม่ได้มาเป็นตัวให้เห็นอะไรน่ากลัวอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ก็คือเขารู้สึกว่าเป็นบ้านเขานั่นแหละกวางว่านะครับ
แล้วก็จนกระทั่งวันหนึ่งต้องย้ายบ้านครับ
ต้องย้ายบ้านมาอยู่อีกหลังหนึ่ง

พอมาปุ๊บเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ

คุณแม่ก็ย้ายพระย้ายตุ๊กตาที่เป็นน้องกุมารเนี่ย

จัดผงจัดของน้ำดงน้ำแดง

แล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ย
อยู่ไปประมาณสักสามสี่เดือนได้ครับ

จะเป็นบ้านตัวบ้านบ้านใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่เป็นสวนเป็นอะไรปุ๊บ
แล้วก็จะเป็นบ้านของแม่บ้านอยู่ข้างนอก

ก็ใช้ชีวิตอยู่ประมาณสามสี่เดือนครับ
แม่บ้านเปลี่ยนไปประมาณห้าหกคน

หรือว่าบ้านมันทำยากใหญ่ไป

หรืออะไรก็เหตุผลต่างนานาไม่รู้
จนกระทั่งมี คุณมีเพื่อนของคุณแม่ครับ

เออนี่เธอย้ายมาบ้านใหม่
เธอได้ทำพิธีเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเก่าเธอมายังเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนอาจจะรู้ว่าคุณแม่ชอบ
ของพวกเทพพวกกุมาร

ย้ายพระประธานมาก็จบที่เหลือ

เทพมีกุมารมีอะไรไม่รู้ของเขา

ก็เลยไปทำพิธีครับ
ทำพิธีว่าขออนุญาตให้
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นแม่บ้านก็โอเคอยู่ดี
แต่มันมีเรื่องเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องนี้เหตุการณ์มันมันมันทับกันอยู่ก็คือว่า

เปิดประตูเข้ามามีเพื่อนกลับมาด้วยคนหนึ่ง

บ้านมันจะเป็นโต๊ะกินข้าวก่อน

ก็จะเป็นห้องที่ไว้เก็บพวกรองทงรองเท้า
ก็คือตัวกวางก็เดินต่อเข้าไปในห้องเก็บรองเท้า
เสร็จปุ๊บครับได้ยินเสียงกระดิ่งกริ้งเป็นเซอร์ลาวเลยครับวิ่งเป็นทางได้ยินเป็นเป็นไม่ใช่แบบกริ้งอย่างนี้นะ
กริ้งวิ่งไปผ่านไปอย่างเงี้ยครับ แล้วเฮ้ยน้อง
สาวซื้อหมามาแล้วเหรอวะอย่างเงี้ยอยากได้กำลัง ใช่เพราะคุยกันอยู่คุยกันอยู่ว่าอยากซื้อหมา อ๋อมันก็วนหมา

ก็หันชะโงกหน้าไปดู
ไม่มีร่องรอยความมีหมาในบ้านเลย
คือทุกอย่างไม่มีอะไรของเล่นจานหมงจานหมา
รอยข้าวหมาอะไรไม่มีเลย

เพื่อนก็หันมาหากวางแล้วก็พยักหน้า

ได้ยินทั้งคู่ไปขึ้นห้องดีกว่าแล้วก็อันนี้ครับก็เลย

แม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยเล่าเรื่องที่กวางเล่าเมื่อกี้

คือวันที่แม่บอกว่าให้น้องกุมาร

เขาก็ต้องไปอยู่กับเรือนแม่บ้านอะไรอย่างนี้
ที่บอกว่าไปกวนพวกเรือนแม่บ้านเนี่ย

ไม่รู้ครับอยู่กันแค่แบบเออ
บางคนอยู่สองสามวันมาสองสามวันก็ออกแล้วอะ

อยู่ก็แป๊บเดียวก็มาขอลาออก

เพราะว่าอย่างที่บอกคุณแม่ลืมจริง
จริงเพราะว่าคิดแต่ว่าทำพิธีเปิดขึ้นบ้านใหม่

จริงเขาลืมว่ามันไอ้พระกับเทพกับพวกนี้

หลังจากที่เชิญมาทีนี้ให้รู้เลยว่าอยู่ในบ้าน
แต่เขาไม่ค่อยแกล้งกวางนะครับเขาแกล้งแต่คนแกล้งแต่เพื่อนอย่างเงี้ยอ๋อมีมีหมอดูครับมาทักคุณแม่บอกว่าเนี่ยที่บ้านอะมีกุมารเยอะนะเขาหลังจาก

กุมารเยอะนะแต่ว่า กุมารน่ะเขาคอยดูแลลูกชายอยู่ เขาไปไหนมาไหนกับลูกชายด้วย คือไปด้วย อืม อืม

เขาเขาพูดอย่างนั้นนะครับพูดว่าไปด้วยกัน เอ บี Normal กำลังเล่นอยู่
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากุมารอะคอยไปดูแลไม่ให้กวางเกิดอุบั
ติเหตุ เพราะว่าเวลากวางเคยเกิดอุบัติเหตุ
หนักมาประมาณสองสามครั้งขนาดแบบรถมอไซค์คอขาด รถยนต์พังยับเยินอย่างเงี้ย

ก็เขาบอกว่าเนี่ยกุมารเขาคอยมาช่วยดูอยู่
แล้วคือมันมีเรื่องแปลกคือแบบรถกวางอะเวลาขับไปไหนครับ

หมาจะชอบวิ่งลุมเข้ามาที่รถกวางมาเห่าอยู่คันเดียวไม่รู้
ติดกันอย่างนี้เลยครับเลือกพุ่งมาหาที่รถกวางอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนั่ง
อาจจะเห็นเขานั่งมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้
หมามันชอบแบบเห็นอะไรอย่างนี้แล้วเวลามันวิ่งเข้ามาเห่าอะ
บางทีมันไม่เห่าคันอื่นมันมาเห่าคันเรา
เราก็คิดเหมือนกันนะ มีอะไรปะวะ ใช่ครับ
ติดกันอยู่เป็นสิบสิบคันทำไมต้องมาเลือกคันเราด้วยวะอะไร
ก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับผม
ทุกวันนี้ที่บ้านยังเลี้ยงกุมารทองเหมือนเดิม
อยู่ครับแต่ว่ากวางไม่ได้อยู่ที่บ้าน หลังนั้นแล้ว คุณแม่อืมอืมอืม
คุณพ่อคุณแม่อยู่กวางย้ายออกมาอยู่อีกหลังหนึ่ง

คุณแม่เลี้ยงเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ส่งมาอยู่บ้านนี้ด้วยเปล่า คุณแม่เลี้ยงเหมือนเดิม

ด้วยความเป็นห่วงก็ต้องมีบ้างแหละ
ไปดูแลลูกหน่อยนะไปดูแลกวางหน่อยนะอะไรอย่างนี้
แต่ละตนมีชื่อหมดคุณแม่ตั้งชื่อแน่

ต้องมีต้องมีเพราะว่าจะได้เรียกถูกอะไรอย่างนี้
อันนี้คือความเชื่อในเรื่องของการเลี้ยงกุมารทอง

อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมันอยู่ที่ความศรัทธา

ยังมีความรู้สึกถึงกุมารทั้งเก้าตนอยู่ไหม?
กวางเองไม่ค่อยรู้สึกครับผม

ส่วนใหญ่เขาจะไปออกฤทธิ์กับคนรอบตัวกวางมากกว่า
ก็มีอยู่ไม่นานนี้สักสองปีที่แล้วได้มั้งครับ
ป่วยป่วยหนักป่วยไข้ขึ้นสูงอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ตอนนั้นคุณหวานเขาน่าจะติดงานอะไรอยู่สักอย่าง
ก็เลยมาเฝ้าไม่ได้ก็เลยฝากเป็นผู้จัดการวงกวางมานอนเฝ้า
เป็นน้องน้องอายุน้อยกว่าหน่อยแล้วก็มานอนเฝ้า

น้องก็นอนโซฟามันก็นอนเตียงก็หลับไป
ปรากฏว่าตอนเช้าหวานมาเปลี่ยนคิวกับผู้จัดการนะครับ
ผู้การเขาเล่าให้ฟัง อันนั้นยังเช้าอยู่เลยแบบ

ก็เล่าให้หวานฟังแล้วน้องกวางก็ยังไม่รู้เรื่องนะ

พี่หวานเนี่ยเมื่อคืนผมฝันพี่
ฝันว่าในฝันคือผมเห็นตัวผมเนี่ยนอนอยู่บนโซฟาอย่างนี้แหละ

พี่กวางนอนอยู่บนเตียงคนป่วย

เห็นเป็นเด็กนั่งอยู่สองคนนั่งอยู่บนเตียงพี่กวาง
แล้วก็เล่นอะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอะไรอย่างนี้.
ผมก็บอกว่าเบาพี่กวางนอนอยู่
เสร็จปุ๊บเด็กทั้งสองคนนั้นก็หันหน้ามามองเขาแบบ

แห่หลอกเลยเหรอ ใช่แห่เลยแห่ใส่แห่ใส่

แล้วก็ตอนนั้นน่าจะเกือบเกือบเช้าแล้วมันคงมันคงนอนไม่ลงแล้วแหละครับ
มันก็ตกใจตื่นเลยแล้วก็แบบ

คืออย่างที่วางบอกคือพร้อมสตาร์ทตัวออกแล้ว
ก็เล่าให้หวานฟังเสร็จมันก็ไปเลยออกไปเลยอะไรครับก็ก็เนี่ย

ใช่ครับคงมาเฝ้าไข้ให้แหละ

แต่ส่วนมากคือจะเจอแบบคนเป็นเพื่อนเป็นพี่

รอบตัวจะเจอออกมาแกล้งอย่างนี้ครับ

ถ้าวันหนึ่งน้ำหวานเขาเจอจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ

เห็นเลยสิคราวนี้ เฮ้ย
เจอหรอกมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่จังหวะของแต่ละคน
นั่นคือเรื่องของจักรวาลกุมารทองของพี่กวาง
ต่อมาคุณผู้ชมฮะอีกท่านหนึ่ง

ก็อย่างที่บอกตอนช่วงแรกครับว่า

มันก็จะมีความแบบกังวลกลัวมาตลอด

แต่มันจะมีแมตช์หนึ่งที่มันเหมือนแบบ
เบิกเนตรตัวเองให้สัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ครับ
คือช่วงช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นหน่อย
แล้วก็พอดีคุณพ่อเสีย
คุณพ่อเสียก็คือผมช่วงนั้นอยู่บ้านคนเดียว

พ่อเปิดประตูเข้ามาในห้องนอนที่เรานอนอยู่
แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอนข้างเรา

ผมลืมตาตื่นคือภาพมันเป็นภาพภาพเดียวต่อเนื่องกันเลย
เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยนี่มัน มันมันน่าจะใช่นะอะไรอย่างเงี้ย

สัมผัสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้น
อย่างเช่น ครั้งแรกที่ได้ยินพวกเรื่องพวกนี้ก็คือ

แล้วผมแบบเวลากลัวมากๆเราจะพยายามแบบ
จ้องไปตรงที่ที่มันคิดว่ามันน่าจะมี

คือกลัวมาก ใช่ก็แบบ ก็คือฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้านมันจะเป็น ซอยเปี่ยวมากครับ พิสูจน์ เออเออ เออครับ
ผมก็ยืนตากผ้าตอนคืนแล้วก็ยืนมองมองแบบ

สุดท้ายพอมองเสร็จปุ๊บมันมีเสียงผู้หญิงแบบ
พูดมาเบาข้างหูว่า
พี่คะ คือเราได้ยินแบบมันเย็นมากแล้วมันแบบ
เหมือนเขาพูดตรงนี้ครับเราก็ตกใจสุดขีด
แล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้านไปหาพี่อ๋องไปเล่าให้พี่อ๋องฟัง
เฮ้ยอย่าเจออย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม
แล้วก็มันก็เลยแบบเริ่มรู้สึกแล้ว
หรือว่าเราเริ่มสัมผัสอะไรพวกนี้ได้ ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งคือช่วงนั้นก็ทำงานแบบ
ทำงานนอนดึก แล้วก็กลับไปนอนบ้าน

ผมก็นอนบ้านพี่โอ่งบ้างนอนบ้านตัวเองบ้าง ครับ
คราวนี้ผมก็ทำงานเลิกดึกเสร็จปุ๊บกลับมานอนที่บ้าน
ด้วยความที่เราแบบกลับบ้านดึกแล้วไม่อยากเดินขึ้นบ้าน

ในบ้านผมช่วงนั้นก็จะมีคุณแม่อยู่
เขาก็จะทำงานออกอะไรแต่เช้าอะไรอย่างนี้
ผมกลับมาถึงตอนคืนก็นอนตรงโซฟาแบบนี้ครับ
โซฟาเมื่อก่อนที่บ้านมันก็จะเป็นแบบโซฟาเป็นเบาะเงี้ย

เสร็จเรารู้สึกว่าตอนใกล้ๆแบบหกโมงเช้าอะไรเงี้ย
มันเริ่มมีแบบหมอนปลามาปึ๊ก
แม่ เก่งเพิ่งกลับมาเองเหนื่อยมากเลย

ไอ้หมอนโซฟาเนี้ยมันเป็นแบบ เจ็ดแปดใบครับ

แต่ด้วยความที่เราง่วงเราก็แบบ
หงุดหงิดมันก็มากองอยู่ตัวแล้วเราก็สะบัด
ตึ้งบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วจะนอน ครับ

ผมก็ลุกขึ้นตื่นก็นึกออก

ตอนที่เราโดนก็คือแม่ไม่อยู่แล้ว

เกลื่อนจริงที่เราสะบัดออกถูกไหมครับ
ว่าหมอนมันมีการย้ายที่จากอีกที่หนึ่งมาหาเราจริง

เมื่อเช้าได้ทำอย่างนี้กับผมหรือเปล่า

แต่แม่บอกอ๋อลืมบอกไป

อันนั้นก็คือครั้งแรกที่เจอแบบอารมณ์กุมาร

เป็นห้องนอนเขาเป็นมีเตียงเป็นเตียงเดี่ยวใช่ไหมครับ

พี่หนีก็ล็อกห้องปกติอาบน้ำอะไรก็

ผมหันหน้าไปทางทางกำแพง
แล้วมันจะเป็นตู้เสื้อผ้า

ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่ประตู

ใส่กับพวงสีทอง

น้องดีดเข้ามาทำอะไรวะตอนนี้

เดินเข้ามาหัวเราะคิกคักคิกคักแล้วมาหาของ

ห้องหนีบมันเป็นห้องแบบล็อกกอนครับ

ใช่ ซึ่งการที่คนจะเข้ามาเนี่ยเออเออ

นะเป็นอีกแมทหนึ่งที่ผมสัมผัสได้แล้วเห็น
อันนี้คือเห็นเป็นเนื้อเนื้อหนัง
เดี๋ยวนะที่พี่เก่งเจอบ้านพี่หนิด
ทีนี้รู้ไหมครับว่าตกลงแล้ว
ตัวเองเจอเพราะมีบางอย่างตามมาหรือ

กูเล่าอ้อมกันแล้ว
พี่หนีมีผีปะเนี่ย บ้าน

ไม่เคยเจอครับ ไม่เคยเจออะไรลักษณะแบบนี้

ชัด แก๊งกุมารทั้งนั้นเลย จักรวาลเดียวกับพี่กวาง สายกุมาร
ผีก็คือ มีโอกาสไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมครับ

คนเยอะๆผมก็จะค่อนข้างคึกนิดนึง

ไปทำงานด้วยแล้วเขาแบบนอนโรงแรมที่แบบ
ผีดุอะเราก็ไปล้อเขา

แกล้งล้อแกล้งบอกมึงเจอแน่ โดนแน่

ซึ่งแบบอีกที่มันดูโอเคกว่า ครับ
พอเปิดไปเปิดประตูห้องไปปุ๊บเปิดระเบียงออกไปปุ๊บ

แล้วก็เป็นบ้านแบบโบราณอยู่แบบตรงทางสามแพร่งพอดี
หมายถึงว่าทางสามแพ่งมันพุ่งตรงมาห้องเราเลย
ผมก็แบบว่าโอ้โหด้วยความคึกอีกครับ
บ้านนี้มีผีแน่นอนก็คุยกับเพื่อนที่นอนอยู่ในห้องด้วยกัน
ซึ่งในนั้นมันจะมีเพื่อนนอนอยู่ประมาณสี่ห้าคน อยู่ด้วยกัน
แล้วก็บอกว่ายังไงคืนนี้บ้านนี้มีแน่นอนมีแน่
ก็นอนเขาก็นอนเตียงมานอนเรียงกันเราก็นอน
ปกติไม่ได้คิดอะไรแล้ว นอนไปอยู่ดีๆก็สะดุ้งตื่นแบบ
เหมือนคนกดสวิตช์อะครับลืมตาโป๊ะ ห้องมืด
แสงพระจันทร์มันสาดเข้ามาตรงระเบียงทางเดิน
มันไม่รู้สึกอะไรสักแป๊บ ผมก็ยังไงดีวะ
เราก็เริ่มเริ่มอย่างที่บอกก็คือผมก็เริ่มเพ่งไปตรงจุดที่ผมคิดว่า

คราวนี้ผมดันเห็นเป็นคนแบบเดินเข้ามาจากระเบียง

ใช่ตรงระเบียงตรงทางที่บอกว่าออกมาจากบ้านนะ
คือก็เป็นร่างแบบ ตัวโปร่งแสงใส ผมยาว

เขาก็เหมือนแบบก้มโค้งเข้ามาแล้วก็นั่งจ้องเราอย่างนี้ครับ

เสร็จแล้วก็ เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้โดนผีอำนะครับ
แล้วเขาก็ยืนจ้องอยู่สักพักแล้วก็ลุกขึ้นยืนขึ้น
ทะลุหายไป ทะลุหายไปปุ๊บอีนี่ตื่นเลย พี่เก่งหยิกทำไม ทะลุหายไป อืม
อ้าว นี่มันเป็นสัญญาณของคนที่กำลังจะเจอผีพี่ อ่า
ส่วนมากคนที่ไปนอนด้วยกันแล้วพยายามปลุกเพื่อนอีกคนนึง
ทั้งที่ตัวเองนอนไม่หลับอะนั่นน่ะถ้าคนนั้นไม่ตื่นสัญญาณไม่ดีแล้ว มึงโดนแน่
โดนแน่พี่ตามตามเรื่องเล่าตามสถิติที่ผมเคยฟังมา
อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เจอแล้วแบบชัดที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยเจอมา
แล้วทุกวันนี้เซนต์พี่เก่งหาย หายไปเอง หายไปแล้วครับ หายไปเองครับ
แต่ถามว่าทุกวันนี้ยังกลัวเหมือนเดิมไหมก็ยังกลัวเหมือนเดิมยังมีอาการแบบ
แล้วยังขี้สงสัยอยู่ไหมพี่ สงสัยเหมือนเดิมครับ
มองเข้าไปตรงต้นไม้ใหญ่ๆอารมณ์ประมาณนั้น เพื่อ เพื่อไง
คือแบบว่าเจอถ้าเจอก็เห็นเลยผมผมไม่ชอบแบบ เราใช่เรากลัวอยู่แล้วไง
ก็เลยแบบอะงั้นก็มองไปเลยดีกว่า
เขาบอกเหมือนกันครับว่าเซนต์อย่างนี้อยู่มันก็มาแล้วอยู่มันก็หายไป
ผมว่าน่าจะอยู่ในหมวดหมู่นั้น

นั่นคือเรื่องของพี่เก่ง

บอกว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ย

ก็เกริ่นก่อนว่าอย่างที่บอกไปคือ

มันไม่จะไม่ชัดเจนอย่างนี้
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ

ใช่ใช่ แปลกมาก
คือไปไปเที่ยวเนี่ยครับมันเป็นบอกจังหวัดเขาได้ไหม

มีลิงแช่น้ำร้อนอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งเป็นแบบเรียกว่าเรียวกังที่ใหญ่พอสมควร
เรียวกังส่วนมากมันจะเป็นบ้านแบบ เก่าแก่ บ้านโบราณ
ราณมีแบบว่าออนเซ็นอยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้

ก็เลือกเลือกเลยว่าจะไปที่พักที่นี่

คืนแรกไปถึงปุ๊บเจ้าของบ้านเนี่ย

ก็จะมาแนะนำว่าโอเคห้องคุณอยู่ตรงนี้นะ
ตรงกลางนี่เป็นมีออนเซ็นที่สามารถลงรวมได้

เป็นทรงเหมือนสี่เหลี่ยมสองชั้น
ตรงกลางเนี่ยเป็นเป็นออนเซ็น
ก็คืนแรกนอนไม่มีอะไรแต่ว่ามันหนาวมาก
เพราะว่าไปช่วงแบบหิมะเลยพีคๆเลยอะไรเงี้ย
พอคืนแรกที่ไปนอนผมก็จะสังเกตบ้านเขา
เพราะว่าบ้านมันมีห้องมีแบบสไตล์แบบญี่ปุ่น

แต่ก็คนไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เจอคนพลุกพล่านสไตล์แบบเงียบ อืม
คืนแรกก็ผ่านไปนอนปกติหนาวเหน็บ
พอคืนที่สองเนี่ยไปเที่ยว
ก็ตามจุดที่เขาไปแล้วก็กลับมานอน
คราวนี้พอมานอนปุ๊บก็นึกภาพเป็นห้องแบบ
แบบญี่ปุ่นนะครับสไตล์เป็นเสื่อ เป็นเสื่อ

มีไอ้ที่แบบให้เราเอาขาไปสอด
อบแบบแก้ให้มันไม่หนาวอะไรเงี้ย

ตรงส่วนที่เรานอนมันจะมีไฟเป็นโป๊ะกลม

คือก็ก่อนที่จะหลับก่อนที่เราจะนอน
ก็แบบเอาไอ้ผ้าเนี่ยมาห่อห่อตัวห่มห่ม
ทำไมมันหนาวจังวะนอนนอนไม่สบาย

มันเห็นเป็นหน้าแบบเด็ก

คือเหมือนมองปุ๊บเห็นเป็นหน้าเด็กเลย

จะห่มยังไงวะจะนอนยังไงวะอะไรเงี้ยหนาว

แรกคือผมตกใจแต่ผมก็พยายามสังเกตว่า

แต่เรามองไม่เห็นเป็นตัวว่าเขาสูงยังไง

สะกิดคนข้างเหมือนทุกคนเลย

นี่มันแบบคนเจอผีมันคงประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ย

พวกพระเทวรูปของญี่ปุ่นเลย

โคมแดงพระอะไรต่าง

มองเหมือนหน้าเขาจะแบบคลายลงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยิ้ม
ก็คือแบบเหมือนปกติกว่าที่ตอนแรกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ในแว็บนั้นน่ะคือเหมือนเขาสื่อสารกับผมแบบ
เหมือนบอกผมว่าให้เอาผ้าที่มี
เนี่ยให้เอาสอดเข้าไปที่ใต้ตัวแล้วก็

เออแต่มันคือต้องบอกพี่แจ๊คว่ามันเร็ว

มันบอกเฮ้ยเอาผ้าสอดเข้าไปห่ออย่างนี้เนี่ย
แล้วด้วยวินาทีนั้นผมก็ทำตาม
ไปด้วยด้วยความตกใจด้วยแล้วก็งงด้วยก็เอาลองสอด

แล้วมันก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าเราแบบสบาย
อ้าวเหมือนกับเขามาบอกมาแนะนำอย่างนี้เหรอพี่
คือเหมือนมันอุ่นสบายแล้วทำให้ตัวเราไม่แบบ
ตอนแรกมันจะแบบพลิกไปพลิกมา

แล้วเขาก็จะแบบฟึ๊บไปแบบดื้อเลย
ผมก็แบบเฮ้ย ตกใจตกใจเลยตอนนั้นคือแบบ
เจอผีมันต้องอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่สิพี่เจอผี มัน ใช่

ใช่ครับแล้วก็เรื่องนี้มันก็ผ่านไป
ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเห็นชัดที่สุดคงเป็นอันนี้
จนมาได้มีโอกาสมาคุยกับพี่เก่ง

ก็จนพี่เก่งมีเพื่อนคนญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ย
ก็ถามเขาบอกเฮ้ย ลองถามเพื่อนๆให้หน่อยสิว่า
ผีลักษณะนี้ มันมีไหมมันมีจริงเปล่า
ว่าเราแบบเห็นไปเองคิดไปเองว่าเป็นลักษณะเด็กแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
พี่เก่งก็ไปสื่อสารมาให้มันมีชื่อด้วยจริงๆแล้ว

ใช่ครับก็ไปถามเพื่อนแฟนนี่แหละครับ

เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบ

ชื่อแบบถ้าผมจำไม่ผิดชื่อ ชาริกิฮาราชิ
เป็นผีเด็กที่อยู่ในห้องเก็บของในบ้านที่เป็นเรียวกัง
เพราะวันนี้ก็เปิดรูปให้พี่โอ่ง ดูว่า ใช่ใช่อืม

อารมณ์ประมาณนั้นครับ
คือต้องจริงก็กุมารเหมือนกันนะ คล้าย

แต่ไม่มีรูปองค์ตัวแทนเท่านั้นเอง

ที่ต้องพูดถึงเรื่องของความเชื่อของญี่ปุ่นก่อน

คนญี่ปุ่นเชื่อเรื่องผีมากกว่าประเทศไทย

เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือวิญญาณ
โต๊ะเก้าอี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีวิญญาณอยู่ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือจิตวิญญาณคือผี

แล้วเรื่องการไปเจอผีที่ญี่ปุ่นหรือว่าเรื่องเล่าผีในญี่ปุ่น
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มีโอกาสได้เจอพอสมควรเยอะเหมือนกัน
แต่ถ้าคนอย่างเราไปเจอคนไทยเราจะเคลียร์เขายังไงดีกว่า

แต่นี่เขาคุยแบบเหมือนคุยพลังจิตกันเหรอ?

คือได้ของโดราเอมอนมาไม่มี
ช่วยหน่อยหยิบออกมาแปลไม่เลยคือ

เหมือนแบบคุยกันแบบเนี่ยเอาผ้าห่ออย่างนี้
แล้วเราก็ทำตามโดยที่เราแบบทั้งกลัวด้วยทั้งแบบหนาวด้วย
คือจำได้ว่ามันหนาวแบบนอนไม่สบายอะไรอย่างนี้ครับ

อันนี้ยังเบาเพราะว่ามีคนเคยมาเล่า

มาเล่าให้ฟังอันนี้ผมเล่าคร่าวเลยนะครับ
ไปพักเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนนอนไม่หลับออกมาเดิน

คานมาเออแล้วเขาก็เป็นลมสลบลงไปเลย

เขาบอกเป็นบ้านเก่าโบราณอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ยังเจอเบา โชคดีแล้ว

ทีนี้มาว่ากันถึงอีกหนึ่งสมาชิก

ผม ไม่เคยคุยกับพี่หนิด

อันนี้อันนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า

ผมสมัยเรียนตอนวิทยาลัยครับ ครับ
ทีนี้ผมต้องเดินทางไปกับ
ตอนนั้นผมต้องไปเรียน แถวรัฐกระบัง
ครับ ครับตรงนั้นตรงนั้นมันไกลจากบ้านผม
ผมก็เลยแบบคุยกับเพื่อนว่า
ไม่ไหวแล้วต้องตื่นเช้าทุกวันอะไรอย่างนี้

บอกว่าให้ช่วยหาบ้าน
หรืออะไรก็ได้ให้หน่อยอะไรอย่างนี้

ไปเดินไปหาแถวนั้นเองอะไร

ใกล้วิรัย ว่างอยู่

ผมก็อะให้เขาจัดการ
ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ผมก็รอเก็บของอะไรอย่างนี้

ผมจะเข้าบ้านนี้

ตอนนั้นผมไม่เคยกลัวผี
ไม่เคยเป็นเด็กแสบคนหนึ่งอะครับ
แบบ ชอบแบบ โวยวายอะไร

เป็นห้าวหน่อยตอนนั้น
ก็ไปกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยผมผม

มันจะเป็นตอกทางเข้าบ้านเป็นกำแพง

ผมก็อะอยู่เดือนแรกไม่มีอะไร
ก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปกับ
กลับมาวันอาทิตย์เรียนวันจันทร์วันศุกร์กลับบ้าน

ผมก็เดินเข้ามา
ตรงข้างสนามเนี่ยผมเห็นมีผู้หญิง
ผมจำจำได้เลยว่ามีผู้หญิงหัวสั้น

เสื้อขาวเกงขาก๊วยสีดำ

ผมเดินเข้าไปผมก็บอกว่า

ผมคิดว่าป้าเห็นเขากวาดทำเก็บ
ผมก็บอกว่าเนี่ยผมมาเช่าอยู่กับเพื่อน

ผมก็เดินขึ้นบันไดขึ้นห้องไปเขียนรูป

ก็เหมือนแค่ไปแนะนำตัวว่าเราอยู่ที่นี่นะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใจผมคิดว่าเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าผมมาเช่าของเขา
ผมคิดว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเสียงดังอะไรเปล่า
ผมก็แต่ใจคิดว่า
แล้วป้ามาทำอะไรตอนเที่ยงคืน
ใครจะมานั่งกวาดอะไรตอนเที่ยงคืน

เขาคงมาดูว่าเราเสียงดังหรือเปล่า
เพราะว่าแถวนั้นเด็กนักเรียนชอบเสียงดังอะไรอย่างนี้ครับ

ผมก็อ๋อผมได้ยินได้ยินตอนที่ขึ้นไป
ได้ยินแววเสียงป้าเขาบอกว่า
ไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอก

ผมก็ทำไมอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็บอกผมก็เห็นนอกตัวบ้านมันบรรยากาศมัน
เด็กศิลปะมันชิลอะมันมีแบบ
มีมารั้วสังกษีปิดอยู่
แล้วมันดันเปิดอยู่อันหนึ่ง
ผมว่าโอ้โหข้างนอกนี่
แบบเป็นทุ่งหญ้าแล้วมีต้นไม้แบบ
บรรยากาศดี ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของของ บรรยากาศมันได้
ของเขาเป็นที่ของเป็นของคนอื่นโล่ง
ผมว่าเฮ้ยน่ามาเขียนรูปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเขียนรูปตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้
ก็อยู่มาจนจนถึงโพเพค่ำ

ก็จะกะว่าจะเอาเฟรมไปเขียนรูปอะไรอย่างเงี้ยเดินออกไป

ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังฟึบ
ด้วยความปากไหวครับผมก็บอก
เฮ้ยอะไรวะ ตะโกนไป
แล้วก็มีลมพัดซึมเข้าหน้า
ผมก็ดันพูดออกไปอีกว่า

หน้าฝนก็ไม่ใช่คือร้อนก็ร้อน
อยู่ดีๆมันก็ลมอะไรเย็นจัง
ก็ไม่ได้คิดอะไรเดินออกเดินกลับออกมาขึ้นห้องไป
แล้วก็อะวันนี้ยังไม่เขียนรูปตรงนี้แล้ว

นอนสักพักตื่นมาพี่
ผมผมรู้สึกว่าผมแสบหลัง
เอ้ย มันแสบมากเลย

คิดว่าผมแพ้ย่าแพ้อะไรพวกนี้หรือเปล่า
แล้วก็อยู่ไปอยู่ไป

แสบจนแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไร

เหมือนสิวพี่เป็นหัวอย่างนี้ใช่ไหม อ่า

เส้นยึกยึกยึกยึกเหมือนงู

แพ้อะไรอะมันเป็นโรคอะไรอะ ก็ไม่

โอ้โหมันขึ้นเต็มหลัง

เลื้อยเสร็จแล้วอะมันไหม้ทั้งหลังเลย ผม อืม

บอกว่าเฮ้ยนี่แม่งเละแล้ว

มันเป็นอะไรเนี่ยมันเหมือนแบบ
รอยอะไรไหม้แบบเต็มไปหมดเลยบอก

เพื่อนเพื่อนพาผมไปหาหมอ

เป็นเหมือนแพ้อาการแพ้ให้ยามากิน อืม
ประมาณสองอาทิตย์ไม่หาย
ผมแบบแล้วมันไปเรื่อยเลยพี่

อารมณ์ งูหรือไส้เดือนอะไร
เดินมีหัวหัวนำด้วย
จนผมไม่ไหวแล้วผมนึกขึ้นได้

หมอนี่ไม่หายแล้วไปหาแม่ดีกว่า ครับ
บอกว่าแม่เป็นไรไม่รู้เนี่ยหลังเปิดหลังให้แม่ดูแม่ตกใจเลย
แม่ก็บอกรอแป๊บนึง
เขาก็เหมือนแบบทำพิธีอะไรอย่างนี้

ไปทำอะไรไปพูดอะไรไม่ดี
ที่ไหนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็นึกขึ้นไม่นะ
จำได้ว่าลมอะไรอะไรไม่รู้มันพัดใส่หน้า

คือจังหวะที่เขาปล่อยปุ๊บ
แล้วผมไปทักพอดี

แล้วก็แม่ผมก็เลยแก้
ไม่รู้เขาสวดอะไรแล้วเขาเอามือลูบที่หลัง

ประมาณโอ้ใช้เวลาสองอาทิตย์ ครับ

แล้วก็ผมก็เลยบอกเพื่อนว่า

เฮ้ย วันนั้นน่ะ

มึงใช่เจ้าของบ้านที่มึงมาเช่าไหม อืม

คนที่เป็นเจ้าของบ้านคือ

งั้นมึงรีบโทรไปเลย

มีใครที่เป็นป้าแก่ๆอยู่บ้านนี้ไหมอะไรอย่าง

เออมีใครมีใครที่แบบอยู่บ้านนี้เป็นป้าไหม

มีอ๋อมีแต่บ้านนี้เป็นบ้านแม่เขา

และหลังจากนั้นผมเลยบอกว่าเพื่อน

อย่าไปเอาส่วนส่วนส่วนต่างอะไรแล้วเลย

หลังจากที่ผมเป็นคนไม่เคยกลัวเลย

แล้วผมไปไหนที่แบบต่างถิ่น
ผมจะไม่ทักอะไรเลย

หลังเรามันมีอาการเหมือนมีอะไรบางอย่าง

ใช่แล้วมันเกิดขึ้นแค่คืนนั้นที่ผมทักเลยนะพี่
มาเป็นเส้นเส้นแรกเลย
แล้วก็ไปเรื่อยเลยจนแบบไม่ไหวอะครับ
เป็นรอยไหม้ทุกวันนี้ยังมีแผลเป็นอยู่
แต่ว่าผมไปไปไอ้สักทับหมดแล้ว

ห้ามทักห้ามทักว่าเฮ้ยอะไรวะ
มีลมพัดมาอุ้ยลมอะไรเย็นจัง

อันนี้ไม่ทักแล้วเข็ดแล้วครับผม

อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ที่ว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่าง

นั่นคือเรื่องของพี่หนีดนะครับ
ซึ่งดูจากทรงพี่ดิตเอาจริงก็
ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว

เปลี่ยน ใช่ใช่ เปลี่ยนความคิดตัวเองไปเลย
ผมว่าบางทีเราไม่ต้องเอาตัวเรา

ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด อยู่ดีกว่า

พูดถึงเรื่องของศิลปินเนี่ย
แน่นอนว่าคนจะรอฟังว่าระหว่างที่ศิลปินไปทัวร์
คอนเสิร์ตนะครับ มักจะเจอเรื่องราวอะไร แปลกๆบ้างไหมมีบ้างไหมพี่ ครับ ครับ จริงๆผม พอมีนะ วงมีพี่โอ่งอะที่ ใกล้เคียงสุดพี่โอ่งที่ใกล้เคียงอืม อีกแล้วเห รอพี่ ใช่ครับ เป็นคนที่ไม่ค่อย
จริงคนไม่กลัวดันดันเป็นคนที่เจอนะครับ ใช่ก็ผมจำได้ว่าอะกวางเนี่ยกลัวแน่นอนพี่เก่งกลัวแน่นอนพี่เอก
ผมก็จะนอนกันนี่ ช่วง ละตัว อ่าเป็นแพ็คคู่บางทีผมก็จะนอนคนเดียวบ้างแต่บางทีกวางกลัวหรืออะไรเงี้ยก็จะมานอนด้วยกัน ครับ
ถ้าวันไหนโรงแรมที่แบบว่าลั่นๆเรื่อง ผีก็ทุกคนจะมาอยู่ห้อง เดียวกัน แล้ว บรรยากาศแบบ ร่วม สี่
ลั่นเรื่องผีหมายถึงว่าไงพี่มีการเช็คก่อนมันจะมีจังหวัดมี
จะมีจังหวัดว่าโหวต ร้อยเปอร์เซ็นต์มึงเจอแน่นอนอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเลย

แบบว่าโหวตกันเลยว่าเฮ้ยคืนนี้ไม่นอนหรือไม่ก็กลับเลย

คือวงที่ ไป ก่อน เขาเห็น กันขนาดนั้นเลยก็คือ บางที ขี่ ม้าทะลุกำแพงอารมณ์ประมาณนั้น ใช่ หมายถึงว่าศิลปินคน
อื่นๆเหรอ ใช่ครับ แล้วก็คือโรงแรมแบบได้มากจริง
พอเราไปถึงปุ๊บเรา เห็นปุ๊บ ใช่ ก็จะต้อง พักโรงแรมนั้นเป็นโรงแรม ที่อาจจะเรียกว่า
มันไม่มีตัวเลือก โอ้ ใช่ ก็จะไม่นอนกันแล้วไอเนี่ยก็จะไปนอนอยู่คนเดียว
แล้วนอนเร็วด้วยเหอะไป นอนด้วยโคตร ยากเลย นอนโคตร เร็ว มันนอนเร็วไงมันนอนมันนอน นี่แหละเขาถึงไม่กลัวโอ้เขา

แต่อีกครั้งที่เจอผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรลำพูนเหรอชัวร์เลย มันเป็นก็เป็นห้องห้องพักปกติ จำได้ใช่
โรงแรมก็จะเหมือนเปิดประตูไปก็อาจจะเป็นประตูอีกห้องหนึ่งที่ชนชนกันเรียงกันไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเป็นแถวยาวเราเปิดประตูห้องไปก็จะเจอห้องเพื่อนอยู่ตรงข้ามอะไรเงี้ย
แต่ห้องโรงแรมเนี่ยห้องทางสุดท้ายปกติเป็นทางหนีไฟหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แต่อันนี้มันจะเป็นห้องแล้วก็เปิดประตูไว้ใช่ก็เป็นเหมือนห้องเปิดประตูไว้อย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วห้องที่เรานอนก็ ใกล้ใกล้กับจากห้องสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ย
ผมก็นอนกวางก็นอนนี่แหละ ก็ เล่นคอนเสิร์ตเสร็จกลับมานอน
รู้สึกว่านอนจะกวางจะนอนเตียงที่ใกล้ประตูแล้วก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นประตู
ผมก็นอนถัดออกมา เป็นเตียงแยกกันก็ได้ยินเสียงคนวิ่ง เฮ้ย ผ่านหน้าห้องเราก็แบบ
มันยังไม่ได้ดึกขนาดที่แบบก็นึกว่าคนวิ่งขึ้นมาหรือเปล่า
คนมา อาจจะเป็นแขกคนอื่นที่เขาเข้าพักอะไรอย่างนี้
แบบว่าตอนนั้นในยุคนั้นยังมีแบบแฟนเพลงที่ตามมาอะไรเงี้ยก็เอ๊ะมาแกล้งหรือเปล่าวะเด็กมาแกล้งหรืออะไรก็ไม่รู้
สักพักก็บอกเฮ้ย เฮ้ย แล้วเรานอนอยู่ก็ได้ยินเสียงตรงประตู

ผมก็คือเขาวิ่งจากทางเดิมไปทางเดิมตลอดเลยเหรอพี่ ใช่เหมือนวิ่งไปวิ่งไปที่สุดทางตลอด

วางก็นอนหันมามองผมแต่กวางเขาจะนอนลืมตา
เขาเป็นคนนอนลืมตา กวางเป็นคนนอนแล้วตาจะไม่ไม่หลับตา ผมก็คิดอย่างนั้น กวางรู้แล้วว่าอย่างนั้นเถอะ กวางหลับไปแล้วครับแต่ว่าเวลา
นั้นคือผมก็แบบพอได้ยินเสียงผมก็แบบหันไปฟึ๊บมองกวางก็เหมือนสบตากัน
ใช่ไหมพยักหน้าเนี่ยมันก็นอนนิ่งๆก็ไม่แน่ใจ ก็เลย ใช่จริง ๆ คือหลับ จริงๆมัน หลับ แต่เขาหลับไปแล้วโหน่าสงจริงหลับไปแล้ว

สวนเลยผมแบบถ้ารู้จะได้แบบจ่าๆเลย
ก็ อย่างเงี้ย ปุ๊บเปิดฟลับตามที่บอกเลยครับไม่มีอะไร
แต่ว่าไอ้ห้องซ้ายประตูมันเปิดอยู่ แล้วมืดตึ๊บ
ผมก็โอ้โห ปิดประตูก่อนแล้วก็ เข้ามานอน
แล้วก็ยังไม่มีเสียงจนแบบว่าเราก็นอนหลับไป
แล้วก็ตามสูตรเลยครับลงไปถามที่ล็อบบี้ข้างล่างตอนที่
เสร็จแล้วเนี่ยก็บอกเฮ้ยมันมีเสียงแบบอย่างเงี้ย
เสียงแล้วห้องมันเป็นห้องเปิดอยู่เหมือนมีเสียงคนวิ่งเข้าไปตลอดเลย
ไม่มีคนวิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่มีอะไรแม่บ้านค่ะ

ใช่ มันเป็นเสียงอย่างนี้เลยครับ footstep แบบ
แม่บ้านอะไรจะวิ่งไปทางเดิม จากทางเดิมไปทางเดิม อะไรประมาณนั้น
ใช่อันนี้อันนี้ คือที่แบบเจอกับวงอะไรเงี้ยครับ เออ

วันนั้นโชคดีมากๆเลยหลับก่อน ใช่ เราเหนื่อยไง
เขาสื่อสารกับผมว่าเขาเห็นเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ไม่เลยเช้ามามาเล่าหมอ โอ้โหเวรกรรม ไม่รู้เรื่อง
เหมือนจะอุ่นใจโอ้ยกวางยังไม่หลับ

ตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตเมื่อกี้ผมว้าวมากเลยนะ
ที่บอกว่าอ๋อศิลปินเขาจะมีการบอกกัน
ว่าเฮ้ยถ้าไปจังหวัดนี้กลับนะเว้ย
อยากค้างนะโรงแรมนี้จะมี list ไว้เลย เขามี list ไว้ให้เลย
ทุกวันนี้ก็ยังเก็บ list นั้นไว้อยู่ มีครับบอกต่อกันปากต่อปากไปเรื่อยๆ เจอยังไง
ภาคไหนที่เป็นอันดับหนึ่งของศิลปินที่ไปแล้วเจอผี อีสานปะ ย่าน อีสานหลายหลายหลายหลายโรงแรมอยู่ครับภาค ใช่ผมว่าทางแถบแถบ อีสาน นะครับ
โอเคลองมาก็อาจจะเป็นเหนือ
โอเคนั่นคือเรื่องตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตอันนี้น่ากลัว

ก่อนที่เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตผมก็นั่งคุยกับปั๊บคล้ายๆกับที่นั่งคุยกับพี่แจ็ค
ระยะประมาณเตียงอย่างเงี้ยครับนั่งคุยกันแล้วก็แบบ
คุยเรื่องสคริปต์เพลงหรืออะไรคุยไปเรื่อยแล้วก็จะมีผู้จัดการ
จะคอยมาตามว่าโอเคอีกถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวจะต้องไปแล้วลงไปเล่นแล้วอะไรเงี้ย
ขึ้นรถตู้ไปที่ไปที่งาน เราก็นั่งคุยกันอยู่ผู้จัดการเนี่ยก็มา
เปิดประตูฟึบโอเคครับเดี๋ยวไปแล้วนะได้เวลาแล้ว
ผมก็ยังคุยกับปั๊บพี่ปั๊บอยู่ คุยแล้วเราก็เดินตามผู้จัดการ
เดินเหมือนเดินแบบเดินคุยกันแล้วก็เดินตามไปพอตามไปออกจากห้องเลี้ยวขวา
แล้วตรงไปนิดนึงมันจะเลี้ยวซ้ายแล้วเป็นลิฟต์ เป็นช่องลิฟต์ ครับ
พอเราเลี้ยวซ้ายไปครับไอ้ผู้จัดการคนนี้หายไปเลย
คือผมกับปั๊บเนี่ยคุยกันอยู่แบบเราก็เห็นว่าเดินตาม อ่าอ่า
พอเลี้ยวซ้ายไปตรงลิฟต์ปุ๊บฟึ บหายไปทุกหยุดคุยเลย อืมอืม
ปั๊บก็หันมา อะไรวะพี่โอ่ง เออผมก็เฮ้ย เออคือมันหายไปเลย
หายไปแบบ ใช้คำว่า อัตภานเลยป่ะฮะ คือเรา เลี้ยวซ้ายจาก หางตาใช่ครับ
คือหายไปเลยแล้วคือแป๊บนึงเราก็ หันมามองหน้ากัน
เหมือนแบบหยุดคุยเรื่องที่คุยอยู่แล้วก็เฮ้ยมันอะไรวะ อืม
ปุ๊บก็เดินออกไปอีกห้องหนึ่งเดินตามว่าห้องของพี่โอมพี่การอยู่ไหนเดินไป
ปรากฏว่าผู้จัดการเนี่ยครับนั่งอยู่ในห้องของโอม

แต่ว่าเหมือนเขาไปตามจริงนะ เออแล้วหายไปแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็นั่ง เออ
คือที่เราเดินตามเนี่ยเหมือนไม่รู้ตามใคร มาเรียกให้เราไปโชว์แต่ว่า
ตอนเขาไปตามอะเขาไปตามจริงแต่ตอนที่เราตามเขาออกมาเราตามใครก็ไม่รู้
ใช่ครับแต่มันภาพมันต่อเนื่องเลยคือเรานั่งเห็นว่าเปิดประตูมา
อะได้เวลาแล้วพี่ออกไปโชว์นะครับก็เดินตามเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสั้นเนี่ยครับ

และไอ้ตาผู้จัดการเนี่ยไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
ผมกับปั๊บก็แบบเฮ้ย เห็นด้วยกัน

คือถ้าเคสนี้โอเคเจอในโรงแรมเจอในที่พักยังพอเข้าใจได้
แต่ถ้าเป็นตามเรื่องเล่าหลายเรื่องที่เจอในป่า
บอกว่าเวลาเดินตามพรานหรือว่าเดินตามคนที่ไปเดินป่าด้วยกัน

ต้องให้แน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนในกลุ่มเราจริง
เพราะบางคนเดินตามไปปุ๊บหลงป่าหายไปเลย

ใช่ครับกวางกวางเป็นครูสอนดำน้ำใช่ไหมกวางจะ
ค่อนข้างจะคุกคีกับไอ้พวกเรื่องทะเลพวกนี้ใช่ไหมครับ อืมอืม
เพิ่งเกิดเหตุกับในลูกทีมเนี่ยไม่นานนี้เองครับ
ประมาณไม่ถึงเดือนได้นะครับ เฮ้ย

ย่านๆใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแหละนะครับผมก็
น้องคนนี้เขาเพิ่งเป็นนักดำน้ำจบใหม่มาไม่นาน
ก็ลงไปก็จะมีแบ่งกลุ่มกัน

เดี๋ยวคนที่หนึ่ง สอง สามนี้นะไปกับ leader คนนี้

คนนี้หนึ่งสองสามนี้เดี๋ยวไปกับหลีดคนนี้นะ อืม
ลีดคนหลักอะกวางไปกับลีดคนหลัก ครับ

ตอนแรกนัดกันว่าเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ลีดสองคนเนี่ยจะพาทั้งสองกลุ่มลงไปด้วยกัน

ปรากฏว่าลีดคนที่สองนะครับ

ลีดกลุ่มแรกเนี่ยก็เลยนำไปก่อนแล้ว
คราวนี้คนกลุ่มแรกเขาก็มั่นใจว่าลีดคนที่สอง
เดี๋ยวพามาเจอกันแหละเพราะมันทางมันไปไม่ยาก

พอกวางดำน้ำเสร็จกวางก็ขึ้นมาบนผิวน้ำ
พอขึ้นมาผิวน้ำมีคนหน้าตาตื่นเลย
บนเรือหน้าตาตื่นเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น

เขาก็ออกเรือถอนสมอเรือวนลองวนหาดู

เจอไปอยู่คือมันจะเป็น
สมมุติตรงนี้เป็นเกาะตรงกลางเป็นเกาะใช่ไหมครับ

แล้วก็เรือไปเห็นแล้วก็รับกลับขึ้นมาได้ อืม

แต่ดีนะน้องคนนี้เขาไม่เป็นแพนิก
คือเขาแบบควบคุมสถานการณ์อยู่

ก็เลยยังมีสติเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น

เขาเห็นแล้วว่ากลุ่มพี่กวางลงไป

ก็ลงไปครับแล้วก็ตามกัน leader ไป

เปิดไฟฉายน้ำค่อนข้างขุ่นเหมือนกัน ครับ
ดูนี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ดูตัวนี้

แล้วก็เลยเริ่มเกิดการค้นหากันเกิดขึ้น
แล้วน้องเขาเล่าฟังว่าตอนที่หายไปอะ
เขาบอกว่าเขาเห็นคนแต่งตัวเหมือนลีดเดอร์ของเขา

ว่ายไปทางนู้นแต่ลีดเดอร์อยู่ทางนี้

ไม่รู้เรื่องเลยไหว้ตามไปตามภาษาไดเวอร์มือใหม่

ก็ขึ้นมาปรากฏว่าอย่างที่บอกคือมันหลุดไปอยู่ข้างนอก

ก็ขึ้นมาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า
คนที่เขาเห็นน่ะแต่งตัวอย่างนี้จริงแต่งตัวเหมือนลีดเดอร์เลยแล้วครูก็ถามมาว่า
แล้วเขามีแท้งไหม น้องก็เริ่มคิด
ว่าไอ้แท้งออกซิเจนน่ะนะพี่ ใช่ครับ

เจ้าของเรือก็เลยบอกไม่ไม่มีอะไรหรอกแถวนี้มันแบบพวกรีเฟคแสงพวกอะไรสาลงสาหร่าย
มันทำให้เราแบบเหมือนตาเราเพียนได้อะไรอย่างนี้
แต่กวางแอบไปนั่งฟังมาครับพอตอนหลังกวางมานั่งคุยกับเขาบอก
จริงในทะเลมันมีหมดแหละเหมือนในป่าแหละครับมีหมดแหละแบบ
แต่ละที่เขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นวิญญาณมีเจ้าที่มีอะไรอย่างนี้อยู่แหละแล้วก็
แต่ว่าส่วนใหญ่เขามาดีเขามามาช่วยดูแลมาช่วยอะไร
เราก็เราก็ไหว้ไหว้ก่อนลงเหมือนเราไปเที่ยวป่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดอธิบายให้ฟังอย่างงี้

ครับ อันตรายเหมือนกันนะอย่างอย่างที่ผมเคยฟังเรื่องคือในป่า
ถ้าหลงก็คือหลงป่าและบางทีก็หาไม่เจอ
ผลสุดท้ายก็เสียชีวิตก็ตายไปก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้เป็นน้ำแล้วเหมือนกับหลอกให้ไปไกลจากฝั่งมากยิ่งขึ้น

เพราะฉะนั้นการไปดำน้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดสติ
สติสำคัญ เนี่ยที่กวางบอกว่าน้องคนนี้ถึงแม้จะเป็นมือใหม่แต่ว่าสติเขาเต็มร้อย ถูกไหมฮะ
เขาไม่ panic ไม่โวยวายเขาอะ lost driver ก็ขึ้นตามที่เรานัดกันไว้
ก็เลยไม่ไปไกลมากเกินไป ถ้าตอนนั้นสติแตกคายออกซิเจนออกมา ตาย เป็นไป ได้ครับ
หรือว่าดันทุลังไหว้ไปต่อก็ไปถึงไหนก็ไม่รู้
หรืออาจจะแบบเราไหว้มาตรงนี้ไหว้กลับทางเดิมดีกว่าคิดว่าเป็นทางเดิม ใช่ครับ
อันตรายเหมือนกันนั่นคือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในการดำน้ำในทะเลครับ
อันนี้ฟังอย่างนี้แล้วไม่ใช่จะเจอทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน
วางไม่เคยเจอกวางดำมาเป็นสิบปีแล้วกวางก็ไม่เคยเจอ
มันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่ดวงแต่ละคน
วันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าเราคุ้มค่าเวลาแก่การชมสถานีผีดุมาก
เพราะได้ฟังเรื่องจากศิลปินทั้งสี่เรื่องเลย
เห็นบอกว่า เป็นครั้งแรกในรอบสิบปีที่ตอนนี้มารวมตัวกัน
แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนสิฮะ

อเจมส์ไปไหนมาครับพี่ผมทำเกี่ยวกับงานอาร์ตไปทางงานหรือว่าปลาหายไปเลยคืออาร์ตอ่ะแต่ว่าเราสามคนยังมีปล่อยซิงเกิ้ลอะไรบ้างในช่วงก่อนที่จะหยุดวงไปถ้านับเฉพาะสามคนก็๖๗ปีนะแต่ว่าถ้าพี่นีดเนี่ย๑๐ปีจริงก็ตอนนี้ก็คือกลับมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน

รวมกันเล่นเพลงที่เป็นแบบ original จริงๆอะไรเงี้ยไม่มีการทำแบบดัดแปลงอะไรมากมาย
คือเล่นแบบเหมือนที่แฟนๆเคยได้ฟัง ในยุคนั้นผมไม่อยากใช้คำว่ายุคนั้นเลยดูนานนะ
ในยุคนั้นและยุคนี้
น่าจะได้เจอกันตามคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ด้วยครับ ใช่
สามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวคืบหน้าที่ไหนบ้างฮะ
แล้วก็เพจของทุกๆคนด้วยมี อัปเดตให้ตลอดว่าใช่
ถ้ามีโชว์ที่ไหนก็จะรีบมาบอกกัน

เพราะฉะนั้นอีกสักครั้งหนึ่งพี่กวางครับ
ฝากไปถึงแฟนชาวสถานีผีดุ

โอเคครับผมฝากเพจหลักของวงของเราก่อนแล้วกันนะครับ
อันนี้จะมีทุกวันนี้เราเริ่มอัพคอนเทนต์
ที่เป็นเหตุการณ์เดิมเก่า

ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้าไปดูกันนะครับผม

ใช่มีอยู่หลายหลายคอนเทนต์มากนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโชว์ที่ไหน
หรือมีงานที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปอัปเดตในนั้นให้ดู
พี่อ่งครับ
ของผมก็จะมีจริงๆมีทำรายการชื่อหมาติดเกาะนะครับ

งานพวกเราด้วยนะครับ ครับผม ทำอยู่กับทางค่ายมีเรคคอร์ดนะครับกับพี่ฟองเบียร์นี่แหละ ฮะ
ครับผม คนนี้เขามีช่องของเขา ครับ
เพลงใหม่กำลังจะปล่อยวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ

แล้วก็ตอนนี้มีกิจการเพิ่มมาก็คือ

หรือชอบคอนเทนต์ต่างเกี่ยวกับการดำน้ำ
ก็ไปติดตามดูหรือแอดไลน์นะครับ

เจอเดี๋ยวครูกวางพกพระลงไป

สอนเรียบร้อยแล้วน้องๆลงไปดำได้
นี่มีแฟนเขาดูกันอยู่
สมมุติว่าเขามีกิจการร้านนู่นนี่นั่น
ไปเล่นคอนเสิร์ตติดต่อยังไงฮะ
ทางเพจวงเลยครับ ครับ
ก็จะมีรายชื่อที่ติดต่อเราได้นะครับ

โดยเฉพาะมือกลองนี่ฟิตเลย ใช่ครับ

ที่วันนี้มาสร้างทั้งความสุขเสียงหัวเราะและความสยองขวัญให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุ
พระคุณนะครับขอบคุณพี่โกขอบคุณพี่เก่งขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่นีนะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอยากเก็บไว้คนเดียว
เราจะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์สยองขวัญกันแบบนี้ครับ
และในวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
และที่สำคัญคือเข้ามาเพิ่มความหลอนความสยองไปพร้อมกันครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ลาทุกท่านไปก่อนนะครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ